มีเหตุการณ์ที่มีคนไปเจอศพอยู่ตามข้างถนน
แล้วก็พอไปตรวจเนี่ยก็เจอว่าศพนี้เสียชีวิตจากโควิด
เพราะหลายคนเจอผู้เสียชีวิตหรือว่าคนที่อาจจะเป็นลมอยู่ข้างถนน
ก็เริ่มกลัวแล้วค่ะไม่กล้าเข้าไปช่วยนะคะ

นี่ที่พูดมาก็เป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเสียชีวิตอยู่ที่ข้างถนน
และเป็นช่วงที่มีฝนตกปล่อยลงมาด้วย

กลัวว่าจะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะคะ
ตำรวจสพนครนายกค่ะได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนครนายก
บอกว่าพบชายนอนหมดสติอยู่บนถนนท่ามกลางฝนตกลงมา
บริเวณที่พบใกล้ทางเข้าวัดหลวงพ่อปากแดง
ชาวบ้านก็กลัวค่ะว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะคะ
พอเข้าไปตรวจดูผู้ชายคนนี้นะคะสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวนอนสภาพคว่ำหน้าอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลถลอกที่แขนขวามีเลือดออกที่บริเวณใบหน้า
เบื้องต้นไม่พบหลักฐานในตัวใดไม่ระบุไม่ได้ค่ะว่าเป็นใคร
ชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ชาวบ้านที่พบผู้ชายคนนี้เล่าว่ากำลังขับรถกลับบ้านนะคะ
พอมาถึงจุดนี้ เจอร่างผู้ชายคนนี้นอนอยู่กลางถนนเลย
แล้วก็มีชาวบ้านมามุงดูด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปปลุกผู้ชายคนนี้ที่นอนคว่ำหน้าอยู่
ตัวเองตัดสินใจค่ะลงจากรถเดินเข้าไปดูใกล้ๆพบว่าเห็นนอนแน่นิ่งมาก
และเห็นมีเลือดไหลออกมาด้วยก็เลยรีบบอกชาวบ้าน
อย่าดูเฉยแจ้งตำรวจหรือให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คือผมเห็นคนเยอะแล้วคราวนี้ผมก็ไม่เห็นใครมาปลูกเขา
ผมก็เลยเดินมาดูครับแล้วคราวนี้เห็นเขาไม่กระดูกกระดิกแล้วมีเลือด

โทรให้

เราเป็นคนเห็นคนแรกใช่ไหม ไม่ใช่

มีคนมาเห็นเยอะ แล้วเขาเขาเขาเป็นใครรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็มาบ้านผมอยู่ข้างหลัง
จากนั้นกู้ภัยค่ะห่อศพและส่งศพไปที่โรงพยาบาลนครนายกทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ต่อมาผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพันตำรวจโทชนะชนหานชนะรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองนครนายกค่ะ

บอกว่าจากการสืบสวนล่าสุด
ทราบว่าผู้เสียชีวิตอายุสามสิบห้าปีเป็นแรงงานต่างด้าว

แล้วเกิดพลัดตกจากท้ายรถค่ะ

เสียชีวิตไปแล้วก็เลยรีบขับรถไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบ
ตอนนี้เรียกเพื่อนคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตดื่มเหล้าเป็นประจำ
แต่ไม่ได้ออกไปวุ่นวายกับใคร
จึงไม่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ประกอบกับการตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ

พบว่ามีบาดแผลแตกที่ศีรษะค่ะจากการตกจากที่สูง
เบื้องต้นนะคะจึงคาดว่าไม่ได้เสียชีวิต
จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามที่ชาวบ้านสงสัยแต่อย่างใด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนด้วย
แล้วก็เป็นฝนตกลงมาด้วยชาวบ้านเขาก็เอ๊ะกล้ากลัวจะเข้าไปดู
แต่จริงถ้าใครไปเจอศพของคนที่ต้องสงสัยตอนนี้
ก็ยังเข้าไปเองไม่ได้อยู่ดีก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ